คุณผู้ชมปลายฝนต้นหนาวแบบนี้เนี่ยหน้าหนาวเนี่ยปกติจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะ
ภูเขา เออขึ้นเหนือแต่ว่านี่ค่ะชาวเน็ตเขาชวนไปเที่ยวที่นี่บางแสน
บางแสนจะบอกว่าพอเข้าหน้าหนาวเนี่ยน้ำจะใสแบบนี้
คุณอย่าคิดว่าเป็นเมาดีฟนะ เออนี่นึกว่าเป็นทะเลต่างประเทศ
นี่คือบางแสน มนต์ เสน่ห์ของหาดบางแสนยังไม่เสื่อมคลายนะคะ โอ้โ ฮ
คุณดูนะคะเพจชอบจังบางแสนนำภาพนี้มาโพสต์
โอ้โหอยากไปยั่วมากเลยค่ะนี่ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายที่แหลมแท่น
แปดโมงเช้าของวันนี้ ทางเพจระบุแบบนี้นะ
ข้อมูลนี้น่าสนใจค่ะเขาบอกว่าใครที่อยากได้ภาพหินหินน้ำใส
แหลมแท่นเลยจ้าช่วงบ่ายสองเป็นต้นไปแล้ว
ลมจะพัดเข้ามาบอกก่อนน้ำอาจจะขุ่นใครมาเช้าได้มาค่ะ
วันนี้ฝนน่าจะไม่ตกหรือตกน้อยมากเพราะฉะนั้นไปกันเถอะค่ะ
ไทยเที่ยวไทยนะไปช่วยกระตุ้นกันค่ะเศรษฐกิจนะคะ
ทางเพจท่องเที่ยวมีการนำภาพนี้มาโพสต์ไว้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็อธิบายบอกว่าในช่วงฤดูหนาวบางแสนน้ำจะใสเป็นประจำทุกปี
เป็นเรื่องปกติมากของคนบางแสนแต่นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเชื่อ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะปกติเวลาเที่ยวทะเลเที่ยวหน้าไหนฮะ
หน้า ร้อน หน้า ร้อนหน้าร้อนเราจะไม่ได้เห็นแบบนี้นะเพราะน้ำใสจะเป็นหน้าหนาว
หรือบางคนก็มาหน้าฝนพอหน้าฝนปุ๊บน้ำขุ่นไง ครับ
น้ำขุ่นค่ะคนก็เลยได้ภาพความทรงจำไปเป็นแบบนั้นสำหรับบางคนไง
เพราะฉะนั้นเอาใหม่นะใครอยากจะไปเที่ยวทะเลโดยเฉพาะบางแสน
น้ำใสเหมือนมอนดีฟแบบนี้ไปหน้าหนาวนะคะ
ซึ่งจริงหน้าหนาวก็ไม่ได้อากาศหนาวหรอกไปทะเลก็ยังร้อนอยู่
ลงไปแช่น้ำได้เนอะแล้วเจอน้ำใสแบบนี้มันแฮปปี้เลยนะฮะ
ข้อมูลเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม
น้ำจะใสมากใสในทุกวันใสทั้งวันค่ะ
แต่ความใสของน้ำทะเลขึ้นอยู่กับทิศทางลม
การไหลของกระแสน้ำปริมาณแสงแดดสีทองฟ้าที่จะสะท้อนน้ำ
ซึ่งมีผลต่อความสวยงามของน้ำทะเลทั้งสิ้น
พอโพสต์นี้ถูกแพร่ไปเท่านั้นแหละค่ะ
มีคนมาแชร์เป็นนับหมื่นคนเลยนะคะ
แท็กเพื่อนฝูงคนในครอบครัวคนที่รู้จัก
ชวนกันไปเที่ยวบางแสนในช่วงเวลาใกล้นี้แหละค่ะ
บางคนก็มาคอนเฟิร์มนะคะบอกว่าใส่จริงไม่ติงนัง

ทีนี้เราไปสอบถามอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะคะ
เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
อาจารย์อธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้เพิ่มเติมบอกว่า
ในช่วงลมเปลี่ยนทิศตามมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ทำให้กระแสน้ำที่ไหลออกมาจากปากแม่น้ำเจ้าพระยา

จะไหลไปทางหัวหินจังหวัดเพชรบุรีแทน
ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้น้ำจากพัทยาสัตหีบ

ก็เลยทำให้น้ำทะเลบางแสนใสอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ใครที่ไปเห็นแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมที่ไปเที่ยวมาคอนเฟิร์มมาให้เราหน่อยว่าใสขนาดไหนนะฮะ
ไปได้เลยนะชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วมั้งบางแสนจากกรุงเทพ
ใช่ฮะน่าไปเที่ยวกันนะครับ